กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงนี้เราไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
แถวรัฐนาธิเบสที่จังหวัดนนทบุรี
เหตุการณ์สักตีสามตีสี่ของคืนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ยิงกันเสียชีวิตสองศพ

นี่ฮะนี่คือในห้องที่เกิดเหตุนะครับ
มีผู้หญิงเสียชีวิตคนหนึ่งจากการถูกยิงอีกคนนึงเป็นผู้ชายที่เป็นมือปืนนั่นแหละ
ทั้งคู่เป็นอดีตสามีภรรยากันค่ะคนเจ็บเนี่ยวิ่งหนีออกไปก่อนหน้านี้
ถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกันนี่กระสุนเต็มห้องเลยนะฮะ
ปลอกกระสุนต่างนะครับ คือสาเหตุก็มาจากเรื่องของอดีตสามีที่ยังคงหึงหวงอดีตภรรยาอยู่
นี่คือสภาพของคอนโดชั้นสิบสองนะฮะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดนะฮะ
มันจะถูกตัดไปบางส่วนบางช่วงนะฮะผู้หญิงเสื้อสีชมพูคนนี้คือเพื่อนของคนที่ก่อเหตุนะฮะ
เพื่อนของผู้ชายที่เป็นคนที่ไปยิงอดีตภรรยาแล้วก็ยิงตัวตายนะฮะ
จะเห็นว่านั่งอยู่ที่โซฟาของล็อบบี้นะครับ เสื้อสีชมพูคนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
จากนั้นจะมีผู้ชายที่ใส่เสื้อลายนี่ฮะเดินไปเดินมาตรงนี้ฮะ
เขาพยายามจะขึ้นไปข้างบนให้ได้ บนคอนโดชั้น สิบสอง ซึ่งเป็นห้องพัก ที่อดีตภรรยาอยู่ที่นี่นะครับ
ก็พยายามดึงเพื่อนให้พาขึ้นไปนะฮะทีแรกเนี่ยเพื่อนบอกให้ขับรถพามาหน่อยนะ
เดี๋ยวเรื่องของเพื่อนเล่าเหตุการณ์ยังไงเนี่ยท่านรอฟังนะครับ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้นะครับ จะขึ้นไปให้ได้นะครับชั้นสิบสองของคอนโด สุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นไปได้ ค่ะ
คือภาพมันจะตัดตอนหน่อยนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นภาพของผู้หญิงเสื้อสีชมพูเนี่ย
เขาเดินเข้าไปในห้องหลังจากมีเสียงปืนเกิดขึ้นแล้วผู้ชายคนนี้คือแฟนใหม่ ของอดีตภรรยาของมือปืน
นี่เขาถูกยิงไปที่หัวไหล่ซ้ายนะฮะใช่ค่ะวิ่งหนีตายออกไปนู่นเลยครับ
น่าจะเป็นพวกบันดงบันไดหนีไฟหรือหาทางลงนะฮะ สุดท้ายก็หาทางลงไปจนได้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะฮะอีกสักแป๊บนึงเนี่ยชายคนที่ก่อเหตุเนี่ย
นี่เขา เขาวิ่งตามออกไปนะนี่เป็นเพื่อนของเขาที่อยู่ที่ล็อบบี้เนี่ย
เสื้อสีชมพูเนี่ยก็ตกออกตกใจ นี่นะคะผู้ก่อเหตุวิ่งไปนะคุณค่ะ
เหมือนจะไปตามนั่นแหละ แฟนใหม่ของอดีตภรรยาเขานะฮะ ใช่ค่ะ
ผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่เป็นเพื่อนก็ทำอะไรไม่ถูกนะฮะแต่ตามไม่เจอนะฮะตามไม่ทัน
เขาเดินย้อนกลับมาเข้าไปในห้องอีกครั้งหนึ่งในห้องมีอดีตภรรยาของเขาอยู่นะครับ
เดินกลับเข้าไปในห้องเนี่ยนี่มีอาวุธปืนนะฮะ ใช่ค่ะ
คือมาถึงเนี่ยมายิงใส่แฟนใหม่ของอดีตภรรยาไปแล้วนะครับ
พอเดินกลับเข้าไปในห้องโอ้โห คือไปก่อเหตุแบบหนักกว่าเดิมอีก
คือยิงอดีตภรรยาของเขาจนเสียชีวิต แล้วก็ยิงตัวตายตาม
แล้วภาพเนี่ยนะฮะก็จะเป็นช่วงที่ตำรวจเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับหลังจากทราบเหตุนะครับ
นี่เป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นตีสามสี่สิบห้านาทีของคืนที่ผ่านมานะครับ
คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านรัฐนาธิเบส ที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เป็นชั้นสิบสองของคอนโดนี่คือห้องที่เกิดเหตุนะฮะ
สพรัฐนาธิเบสก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คือห้องอยู่ชั้นสิบสองเนี่ย ดูตรงทางเดินหน้าห้องก่อนนะฮะ
นี่ในห้องนะครับทางเดินหน้าห้องนี่ฮะ
เป็นปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์ ตกอยู่เกลือนเลยสิบสองปลอก
ตรงเนี้ยสิบสองปลอกนะฮะ จะเป็นในส่วนที่
อยู่ตรงทางเดินโถงของคอนโดอะค่ะถามว่าโอ้โหทำไมเยอะขนาดนี้
เพราะว่าตอนที่เขาวิ่งไล่แฟนใหม่อดีตภรรยาเข้าไปเนี่ย
ก็ยังไม่ได้เห็นยิงอะไรนะฮะเพราะยิงอยู่ในห้อง
แต่ตรงนี้คาดว่ามาจากประตูห้อง
เดี๋ยวดูภาพของประตูห้องนะครับปกติจะเข้าห้องของคอนโด
เดี๋ยวนี้เขาจะมีคีย์การ์ดใช่ไหมใช่ค่ะถ้าเกิดเป็นบุคคลภายนอกไม่มีคีย์การ์
ก็จะเข้าไม่ได้ อ่าคือข้างล่างเนี่ยเข้าไม่ได้แน่
ข้างบนคุณก็ต้องมีพวกกุญแจของเฉพาะห้องเป็นประตูลักษณะแบบนี้แล้ว
เขายิงฮะ ใช่ค่ะพังไปหมดนี่ดูสิคะ คือไม่ต้องเคาะไม่ต้องอะไรฮะมาถึง
คือเนี่ยฮะเขายิงใส่ดูดูรูกระสุนเห็นไหมเขายิงใส่ตรงตัวที่เป็นตัวล็อกอัตโนมัติ
ของประตูอะนะครับยิงแล้วก็พังเข้าไปนะฮะ
คือเนี่ยปลอกกระสุนมันเลยเกลื่อนอยู่ตรงโถงคอนโดทั้งสิบสองปลอกอะ
นะฮะนี่นะฮะนี่เป็นประตูห้องนะครับจากนั้นในห้องเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับเนี่ยร่องรอยแตกหักหมดในห้องเนี่ย
ข้าวของพังเสียหายเยอะแยะไปหมดนะครับ ในห้องเนี่ย
ที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ เจอศพแรกนะฮะ
คือศพของนายชินพัฒน์ปิติถาวรทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธ
อายุสามสิบเอ็ดปี ก็คือผู้ชายเสื้อลายฮะ
เสื้อเชิดลายสก๊อตที่ว่าเดินไปเดินมาตั้งแต่ข้างล่างอะ
อืมที่มากับผู้หญิงเสื้อสีชมพูนี่ฮะเขาเสียชีวิตอยู่กับพื้นห้องปลายเตียงนอน
ลักษณะนั่งพิงแบบนี้นะครับ มีรอยกระสุนปืนยิงเข้าที่ขมับด้านขวา
หนึ่งนัด ปลายเท้าของเขานะครับ มีอาวุธปืนบีบีกันดัดแปลงตกอยู่หนึ่งกระบอก
นะฮะเป็นปืนบีบีกันดัดแปลงที่ใช้กระสุนจริงยิงได้ ค่ะ
เนี่ยผู้ชายคนนี้ฮะที่พยายามดึงผู้หญิงเสื้อสีชมพูให้ขึ้นไปด้วยกันเนี่ยฮะ
นี่คืออาวุธปืนนะครับที่ตกอยู่ที่ปลายเท้าของเขา
นายเอิร์ทเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ปลายเตียงนอน ส่วนบนเตียงนอนนะครับท่านผู้ชมครับ
มีศพผู้หญิงอยู่ หนึ่งศพนะฮะ นางรินลพัฒน์ปิติถาวรทรัพย์
ชื่อเล่นชื่อปุ้มนามสกุลเดียวกันกับนายชินพัฒน์นะฮะเพราะว่าเขาเป็นอดีตภรรยา
เป็นอดีตสามีภรรยากัน นางนิรพัฒน์เนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เสียชีวิตในสภาพนอนหงายอยู่บนเตียงมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ใบหน้าและศีรษะ
เจ็ดนัดนะฮะ เจ็ดนัดด้วยกันนะครับ ผนังห้องแห่งนี้นะฮะ
คอนโดชั้นสิบสองเนี่ยในห้องนี้เนี่ยผนังเต็มไปด้วยรอยเลือดนะครับ
ที่แบบกระเด็นเต็มไปหมดนะฮะทั้งผนังแล้วก็กระจกนะครับ
กระจกห้องนอนนี่ก็แตกนะฮะข้าวของพังเสียหายหลายอย่าง
ในห้องนอนนะฮะ ซึ่งเป็นห้องของนางรุลพัฒน์นะครับ
แล้วคนเจ็บอีกคนนึงที่วิ่งหนีออกไปก่อนหน้านี้นะครับ
ชื่อว่านายวีรพงศ์ปานรงค์อายุสามสิบสองปี
เป็นแฟนใหม่ของนางริลพัฒน์ นี่ฮะนี่คือคนเจ็บนะครับ
เขาถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ซ้ายนะครับได้รับบาดเจ็บ
วิ่งหนีออกไปจากห้องแล้วก็หาทางออกเนี่ยฮะ
คงจะหาทางลงทางประตูหนีไฟอะบันไดหนีไฟอะนะครับ
วิ่งลงไปด้านล่างก็ไปขอความช่วยเหลือจากรอปภของคอนโด
นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่ว่ายังให้การกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้เดี๋ยวตำรวจต้องรอการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุที่ยิงเขาก็แน่นอนแล้วว่า เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เพราะว่ายิงตัวตายตามหลังจากยิงภรรยาจนเสียชีวิต พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
แน่นอนว่าคือผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่ท่านเห็นนั่งอยู่ที่โซฟาของล็อบบี้ ค่ะ
นี่คือเพื่อนของมือปืนนะฮะนี่ฮะ สมมุติว่าชื่อนิดก็แล้วกันนะ
เพราะว่าเขารู้เรื่องราวทั้งหมดเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ
นางสาวนิดเนี่ยเป็นเพื่อนของนายเอิร์ทที่เป็นมือปืนนะฮะที่ก่อเหตุเนี่ย
บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่า ผู้ตายในห้องทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
ก็คือปุ้มนะฝ่ายผู้หญิงกับเอิร์ทฝ่ายผู้ชายเนี่ย
เขาเป็นอดีตสามีภรรยานะฮะมีลูกกันสามคน
แต่ตอนนี้เลิกกันไปแล้วนะฮะแล้วฝ่ายหญิงก็ไปคบหากับแฟนใหม่
คือนายวิรพงศ์คนที่วิ่งหนีกระสุนหนีตายออกไปจากห้องนะครับ
ซึ่งนายวีรพงศ์เองก็เป็นเพื่อนกับเอิร์ธและปุ้มนั่นแหละนะฮะ
เป็นเพื่อนกับเอิร์ทอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยนะฮะ
ก็หลังจากเลิกกันไปนะฮะทาง เพื่อนของนายเอิร์ทเนี่ย
ผู้หญิงเสื้อสีชมพูเนี่ยบอกว่าเอิร์ทเองเขาก็ยังติดต่อพูดคุยกับปุ้ม
อดีตภรรยาตามปกตินะ จนกระทั่งเมื่อคืนนี้เนี่ยตอนตีสามนะฮะ
บอกว่าให้พาไปหาอดีตภรรยาที่คอนโดหน่อย เธอก็บอกว่า
ซึ่งเป็นที่เกิดเหตุนั่นแหละก็พยายามห้ามปรามเต็มที่แล้ว
แต่ว่าในเอิร์ทนี่แบบโอ้โหเมาคือจะมาให้ได้ไม่ยอมฟังยังไงก็เลยต้องพามา
แต่พอมาถึงก็แน่นอนแล้วฮะไม่สามารถขึ้นไปบนคอนโดได้
คือตอนที่เดินเข้าไปผ่านประตูข้างหน้าเข้าไปเนี่ยก็พอได้อยู่แถวล็อบบี้
ก็นั่งรอกันอยู่พักนึงนะครับสุดท้ายเนี่ยในเอิร์ทใช้วิธีการก็คือ
เนื่องจากตัวเขาก็เคยอยู่ที่นี่กับอดีตภรรยา
นะฮะ ก็ อาจจะเป็นตาม ภาษาคนเคยเห็นหน้ากันหรือเปล่าหรืออาจจะไม่รู้ว่าย้ายออกไปแล้วไม่ได้อยู่แล้ว
เขาก็เลยพาขึ้นไปเปิดประตูให้ขึ้นไปนะครับอ้างว่าลืมคีย์การ์ด
พอเข้าไปในคอนโดได้เนี่ยขึ้นลิฟต์ไปได้เนี่ยเดินตรงเข้าไปห้องของอดีตภรรยาทันทีเลยนะฮะ ค่ะ
นางสาวนิดบอกในเอิร์ทเดินตรงไปเลยเธอเห็นแล้วเธอตรงเนี้ยภาพจากกล้องวงจรปิดบางมุมมันจะไม่มันจะถูกตัดไป
คือเดินไปถึงเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงใส่ประตูจนพังเลยฮะ
เพราะรู้ว่าตัวเองไม่มีตัวกุญแจหรือตัวการ์ดที่จะเปิดประตูเข้าห้องไปได้
มันเป็นคีย์เป็นหมายเลขเป็นรหัสอย่างนี้ค่ะไม่ต้องใช้กุญแจ
เพราะฉะนั้นไม่ลงไม่เรียกด้วยยิงใส่เลยฮะยิงใส่ประตูแล้วก็พังประตูเข้าไปเลย
แล้วบุกเข้าไปในห้อง ตอนนั้นเนี่ยนางสาวนิดผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่มากับในเอิร์ธเนี่ยบอกว่าตกใจ
ตกใจเลยตัดสินใจวิ่งหนีไปที่ลิฟต์ก่อนนะฮะแต่แล้วก็ตัดสินใจ
เอ้าเดินกลับมาดูอีกทีก็ได้ ช่วงจังหวะที่เดินกลับมาดูอีกทีอะนะฮะ
ช่วงนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็น เธอเดินเข้าไปในห้อง ค่ะ
แล้วนายวิรพงศ์แฟนใหม่ของปุ้มเนี่ย เขาก็วิ่งสวนออกมาด้วยสภาพถูกยิงบาดเจ็บนะฮะพยายามหาทางลง แล้วสักพักนึงเนี่ยในเอิร์ธก็วิ่งตามออกมา เพื่อจะไปยิงซ้ำ แต่ตามไม่ทัน
พอตามไม่ทันในเอิร์ธย้อนกลับมาที่ห้องนะครับซึ่งตรงเนี้ย เพื่อนของในเอิร์ธเนี่ยเสื้อสีชมพูเนี่ยฮะหญิงสาวคนนี้เธอบอกว่าเธอเห็นหมดเลย
ตอนที่ในเอิร์ธย้อนกลับมาแล้วเข้าไปในห้องเนี่ยไปถึงก็ตรงไปหาอดีตภรรยา แล้วไปตบเขาตีเขานะครับเขาอยู่บนเตียงตอนนั้นนะฮะ ค่ะ
พยายามจะเข้าไปห้ามแล้วนะถึงขั้นเข้าไปห้ามจนแบบถึงขั้นพยายามแย่งปืนอะ จนเกิดเหตุชุลมุนขึ้นอะนะฮะนิดบอกนะครับ สุดท้ายเอิร์ธเนี่ยผลักอดีตภรรยาล้มลงบนที่นอน แล้วก็แย่งปืนมาได้นะฮะ แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยกระหน่ำยิงใส่จนเสียชีวิต แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงขมับขวาของตัวเองเสีย

แล้วเขาก็ ยิงเลย หลายนัด
โอ้โหนี่นะคะคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น

และจากข้อมูลของเพื่อนผู้ก่อเหตุ
อยู่ในเหตุการณ์แล้วบอกว่าเห็นทุกอย่าง
ทีนี้ค่ะตำรวจสรุปเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสนะคะบอกว่าเริ่มต้นเนี่ย
ก็ต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างผู้เสียชีวิตทั้งสองคนก่อน
คือนายชินพัฒน์หรือในเอิร์ทผู้ก่อเหตุ
กับนางรินลพัฒน์หรือปุ้มผู้เสียชีวิตทั้งสองศพเนี่ยค่ะ
เขาเคยอยู่กินกันฉันสามีภรรยามีลูกด้วยกันสามคนนะคะ
น้องเอิญอายุสิบสองปีน้องอายอายุห้าขวบ
น้องอบอุ่นอายุสองขวบค่ะครับทั้งคู่เนี่ยค่ะ
ผู้เสียชีวิตทั้งคู่เขาทำงานขายประกันแต่อยู่คนละบริษัท
สามเดือนก่อนก่อนจะเลิกกันเนี่ยนะคะ ตัวคุณปุ้มอะค่ะ
อดีตภรรยาผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาไปคบหากับนายเวียรพงศ์
อายุสามสิบสองปีคนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ครับนายวีรพงศ์คนนี้เป็นเพื่อนสนิทของในเอิร์ทผู้ก่อเหตุ
เป็นเพื่อนสนิทกับอดีตสามีอะค่ะอืมปมก่อเหตุตำรวจก็เลยบอกว่า
น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง แล้วผู้ก่อเหตุคงเมาด้วยค่ะ
ดื่มเหล้ามาจนเมาแล้วก็มาก่อเหตุด้วยความแค้น แค้นที่อดีตภรรยาไปคบกับเพื่อนของตัวเอง
แต่จริงแล้วเขาก็เลิกกันไปแล้วอะนะคะแต่ยังแค้นอยู่
ส่วนประเด็นเรื่องของเงิน เงินค่าคอมมิชชั่นในการขายประกันหนึ่งแสนบาทเนี่ยค่ะ
อ่า รวมถึงประเด็นเรื่องของการฟ้องร้องสิทธิ์ในการดูแลลูกสาวคนเล็ก
สองเรื่องนี้เรื่องเงินกับเรื่องของสิทธิ์ในการดูแลลูก
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แต่สาเหตุหลักแน่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความหึงหวงบวกกับความเมาของผู้ก่อเหตุด้วย
ทีมข่าวก็เลยไปดูความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะคะ
สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในเอิร์ธผู้ก่อเหตุได้โพสต์ภาพทะเล
แล้วก็มีการเขียนเอาไว้แบบนี้นะคะว่าการคิดอะไรคนเดียวเป็นสิ่งที่ดี
นี่ค่ะ แล้วก็โพสต์ภาพหน้าปัดรถยนต์ นี่คือ เฟซบุ๊ก ของในเอิร์ธผู้ก่อเหตุนะคะ ครับ
หกกุมภาพันธ์ในเอิร์ธโพสต์ภาพ ลิงถือปืนคุณผู้ชม อืม
โพสต์ภาพลิงถือปืนอันนี้คือภาพหน้าปัดรถนะคะครับนี่นี่ภาพนี้หกกุมภาพันธ์
แล้วก็มีข้อความบอกว่า ตามนั้นแฮชแท็กขอบคุณที่รักกัน
แล้วเป็นภาพลิงถือปืนแบบนี้ค่ะ สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ อืม
ในเอิร์ทผู้ก่อเหตุโพสต์ภาพหัวใจสีดำนะคะครับแล้วก็มีข้อความว่า
วาเลนไทยปีแรกในรอบสิบห้าปีที่ต้องอยู่คนเดียว เจ็ดมีนาคม โพสต์ภาพ
พาลูกสาวสามคนไปเที่ยวภาพนี้ค่ะแล้วก็มีข้อความระบุว่า
สี่คนพ่อลูกก็เที่ยวด้วยกันได้สายเลือดที่ไม่ทิ้งเรา
สิบหกมีนาคมนะคะ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที
ผู้ก่อเหตุโพสต์ภาพคู่กับเพื่อนแล้วก็เขียนข้อความเกี่ยวกับการปรับตำแหน่ง
ครับ นี่คือความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กของในเอิร์ธผู้ก่อเหตุค่ะ
ทีนี้ค่ะมาดูความเคลื่อนไหวบนเฟซบุ๊กของคุณปุ้ม
อดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะแปดมกราคมที่ผ่านมาโพสต์รูปคู่กับผู้ก่อเหตุอยู่เลยนะคะ
ภาพนี้ค่ะแล้วก็มีข้อความว่าขอบคุณฝ่ายชายที่รักและดูแลกันมาโดยตลอด
สองกุมภาพันธ์โพสต์ภาพทำนองที่ว่าอยู่คนเดียวรู้สึกอ้างวางและโดดเดี่ยว
ภาพแบบนี้นะคะ แต่ไม่สามารถลบความทรงจำออกจากหัวได้ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้
นี่คือข้อความที่โพสต์ ทีนี้ค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคม
มีการโพสต์ภาพภาพนี้ค่ะ ภาพตัวเองนะคะนั่งอยู่ในห้อง
แล้วก็มีข้อความว่ากว่าจะเจอคนที่ตรงใจมันยาก
และล่าสุดเมื่อวานเมื่อวานยังโพสต์ภาพอยู่นะคะ
โพสต์ภาพกับเพื่อนร่วมงานค่ะนี่คือภาพสุดท้ายที่คุณปุ้มโพสต์เอาไว้
ก่อนที่จะเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ ก็โพสต์ภาพขอบคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ นะฮะ คือเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวระหว่างทั้งสองคน
จะเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะเพราะว่าทั้งคู่ก็เลิกลากันไปแล้ว
ใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้ก็เสียชีวิตทั้งคู่นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นะครับเราได้คุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็คือหญิงสาวเสื้อสีชมพูเนี่ยครับที่ไปกับในเอิร์ทนะ
ที่เป็นเพื่อนของในเอิร์ทนะครับเธอก็ยังตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
สมมุติว่าชื่อนิดนะคุณนิดเนี่ยเธอบอกกับเรานะครับ
บอกว่าโชคดีมากตอนเกิดเหตุที่เอิร์ทเนี่ย
ไม่ยิงเธอไม่ฆ่าเธอไปอีกคนนึงก็เลยรอดชีวิตมาได้
โอ้โหถ้าฟังจากที่เธอเล่านี่มันแม่ความเป็นความตายอยู่แบบนิดเดียวนะ
ค่ะ เพราะอยู่ในห้องนั้นจังหวะที่ในเอิร์ทแบบไล่ไล่ยิงไปหมดอะนะฮะ
เนี่ยเธอบอกเธอรอดมาได้เนี่ยแบบโชคดีมากที่เอิร์ทเนี่ยไม่ยิงเธอนะครับ
เธอพยายามห้ามปรามอย่างเต็มที่แล้วนะแล้วไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับ
นี่ฮะล่าสุดวันนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองนะครับ
วันนี้ไปที่สพรัฐนาธิเบสเจ้าของคดีนะครับ
เพื่อไปทำเรื่องติดต่อการขอรับศพนะฮะต้องเอาเอกสารอะไรพวกนี้ไปยื่นด้วยนะครับ
เราได้คุยกับคุณพ่อของนายชินพัฒน์หรือว่าในเอิร์ทนะครับมือปืนที่ก่อเหตุนะครับ
บอกกับเราว่าลูกชายไม่ได้อยู่กับพ่อนะแต่ที่ผ่านมาก็ทราบอยู่ว่าลูกชายมีปัญหากับอดีตภรรยา
เคยฟ้องร้องกันเรื่องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกด้วย นะแต่เหมือนดูว่าสิทธิ์เนี่ย
ในการเลี้ยงดูลูกจะเป็นของอดีตภรรยาประมาณอย่างนั้น
หลังจากที่ทั้งคู่แยกทางกันไปพ่อบอกว่าก็รู้ข่าวว่าอดีตภรรยาของลูกชายไปมีแฟนใหม่
ซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันกับลูกชายนะฮะ อันนี้ที่คุณพ่อบอกกับเรานะครับ
นี่เป็นภาพต่างนะฮะที่ ที่เคยมีภาพในครอบครัวนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับได้คุยกับพ่อของคนเจ็บที่วิ่งเหนียวไปจากห้องนะครับ
พ่อของนายวีรพงศ์นะครับ พ่อเนี่ยบอกว่านานนานลูกชายจะกลับมาที่บ้าน
ที่ผ่านมาลูกชายก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะครับก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายเนี่ย
ไปใช้ชีวิตยังไงคบหาอยู่กับใครแบบไหนยังไงครบซ้อนอะไรหรือเปล่า
พ่อก็ไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ว่าลูกชายของพ่อจะรอดชีวิตมาได้
แต่ก็สงสารในฝั่งของผู้เสียชีวิตทั้งสอง
เพราะว่าเขาก็มีลูกกันตั้งสามคน เด็กทั้งสามคนอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
เรื่องการไปเคารพศพ ทั้งสองคนเนี่ยที่เสียชีวิตพ่อของนายวีรพงศ์ที่บาดเจ็บบอกว่า
ไม่กล้านะ คือไม่กล้าจะไปงานศพของฝั่งผู้ตาย
เพราะเกรงว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เนื่องจากปัญหาของทั้งสามคนเนี่ยพ่อบอกพ่อก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ค่ะ
แต่ถ้ามันจะมีเรื่องราวที่มันไม่ ชอบมาพากลผิดสงผิดศีลเกี่ยวกับพฤติกรรมของทั้งสามคนเนี่ย
พ่อเองพ่อก็ไม่เห็นด้วยไม่สบายใจ ผมไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง เพราะลูกชายผมทำงานบางทีมันก็กลับอืมใช่ไหม
เป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้ว อืมมันเป็นอย่างนี้ประจำแล้วมันไปทำงานปุ๊บบางทีวันวันมันก็กลับบางวันไม่กลับถ้าว่ากันไปตามกฎหมายเขาว่าอย่างนี้คนตายไปแล้วมันจบ อืมคนตายมันก็จบจะไปเอาเรื่องเราอะไรเขา อ๋อ
อืมผมบอกแล้วคนเรามันผิดศีลห้ามันมันไม่ได้หรอก

ลูกสาวสองคนนั่งรถมากับศพของในเอิร์ทหรือนายชินพัฒน์ด้วยนะคะ
ตอนมาถึงเนี่ยค่ะ ญาติญาติยังไม่มา
ก็ไม่มีใครช่วยยกลงศพขึ้นสาราวัด

นักข่าวของเราไปทำข่าวอยู่แล้วนะคุณนฤทธิบุญนิ่มกับทีมข่าวก็เลยอาสานะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยขออาสาช่วยยกค่ะ

ยกศพของในเอิร์ทขึ้นไปบนสารา

คือทีมข่าวของเราก็บอกว่าขออนุญาตว่าขอช่วยนะ
เพราะถ้าไม่ช่วยก็คือไม่มีใครจริงเวลานั้นนะคะญาติญาติยังไปไม่ถึง

ใช่ค่ะไม่มีใครก็เลยเดี๋ยวเราอาสาช่วยทีมข่าวของเราก็ช่วย
เพราะว่าศพใส่ในโรงแล้วเนี่ยโรงหนักฮะโรงศพหนักต้องช่วยกันหลายคนครับ ลูกสาวสองคนนะคะที่มาด้วยอะค่ะโอ้โห ก็ยืนมองร่างของพ่อค่ะ ลูกสาวคนกลางเพิ่งห้าขวบนะ เด็กอะค่ะห้าขวบพูดว่า
ทำไม พ่อต้องจากหนูไป พ่อยิงแม่ตายแล้วแล้วหนูจะอยู่กับ
ใคร คุณผู้ชมเนี่ยเด็กอายุแค่ห้าขวบเด็กผู้หญิงอะค่ะ
ญาติญาติที่อยู่ตรงนั้นโอ้โหได้แต่มองหน้ากัน
แล้วก็น้ำตาไหลนะคะเพราะคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกนะคะ
นายอารามค่ะพ่อของผู้ก่อเหตุก็เปิดใจทั้งน้ำตา
บอกว่าลูกชายคบหากับภรรยายี่สิบกว่าปีนะที่คบกันนะคะ
มีลูกสาวสามคน คนเล็กเนี่ยแค่สองขวบ
เป็นลูกนอกสมรสเพราะว่าหย่าร้างกันก่อนนะคะ
ช่วงหลังเขาก็มีปัญหาการทะเลาะกันนั่นแหละ
คือคุณพ่อของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าเหมือนกับทางฝ่ายหญิง
ไปมีคนใหม่แล้วคนใหม่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเนี่ยลูกพ่อด้วย
พ่อบอกแบบนี้ ก่อนจะเกิดเหตุนะคะ
ลูกชายพ่อไปซื้อปืนเถื่อนมา พ่อบอกว่าที่พ่อรู้เพราะพ่อถามพ่อถาม
ลูกชายตรงเลยว่าอุ้ยไปซื้อปืนเถื่อนแบบนี้มาทำไม
แต่ลูกชายไม่ตอบพ่อนะคะลูกชายไม่บอก
พ่อบอกว่าก็แอบนึกอยู่ในใจ ว่าเอ๊ะลูกชายทำใจไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย
เมียตัวเองกลายไปเป็นเมียเพื่อนสนิทของตัวเอง
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเงินแสนกว่าบาท
ซึ่งลูกชายกับตัวฝ่ายหญิงเนี่ยเคยตกลงกันว่าจะแบ่งกัน
เป็นเงินที่ได้มาจากการขายประกันด้วยกัน
ลูกชายพ่อเคยทวงถามแต่ฝ่ายหญิงบ่ายเบียง
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของลูกสาวคนเล็กวัยสองขวบด้วย
ลูกชายพ่ออยากจะเอามาเลี้ยงดูแลเองแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอม
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งของผู้ก่อเหตุนะคะคุณพ่อเล่าให้ฟัง
คุณพ่อบอกว่าก็สัญญานะว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
น่าสงสารที่สุดที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือเด็ก

อารามบอกว่าพร้อมจะดูแลหลานทั้งสามคนอย่างดีที่สุด
เมื่อวานตื่นก็โทรบอกผมว่า ปุ้ยอะ มันจะฟ้องเอาไอ้ลูกคนเล็ก ลูกคนเล็กที่นอกสมรสไม่ได้
ทะเบียนด้วยกันเขาจะฟ้องร้องมาคุยกับพ่อบอกว่าพ่อไม่ให้หรอก

มันบอกว่าพ่อหนูก็ปรึกษาในทนายเรียบร้อยแล้ว

แดงอันไหนแล้วหนีไปคล้ายว่า เขาสวมเขาให้ตัวเองอย่างเงี้ย
ตัวเองเนี่ยเป็นผมผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
แล้วไอ้คนสวมเขาก็ไม่ใช่ใครก็เพื่อนกันอีก
ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันกระบงกระบี่ก็ไปด้วยกัน

มันบอกพ่อมันตบมือข้างเดียวไม่ได้หรอกนะพ่อนะ
มันคิดยังไงทำแบบนี้ไม่คิดถึงลูกบ้างเลยเนี่ย

เกิดขึ้นไม่น่าทำกันไอ้ถัง

มีเมียกับเพื่อนตัวเพื่อนเพื่อนของลูกชายอย่างนี้

ได้ยินลูกสาวคนโตค่ะลูกสาวของผู้เสียชีวิตทั้งคู่นะอายุสิบสอง
ก็บอกกับคุณปู่ก็คือนายอารามนะคะบอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยนะ
พ่อวีดีโอคอลไปหานะคะครับแต่พ่อยิ้มนะลูกสาวบอกพ่อยิ้ม
แล้วพ่อก็บอกว่าอยากเห็นหน้าลูกพ่อรักลูกนะ
ลูกสาวคนโตอายุสิบสองเนี่ยค่ะก็ตอบพ่อไปว่าหนูก็รักพ่อ
แล้วพ่อก็วางสายไปเลย ลูกสาวบอกก็ไม่คิดอะไรอะค่ะ
ไม่คิดเลยว่าพ่อจะมาก่อเหตุแบบนี้ แต่เธอก็สัญญากับพ่อ
ที่เป็นร่างไร้วิญญาณตอนนี้นะคะแล้วบอกกับปู่ที่นั่งอยู่ใกล้ใกล้นะคะ
แล้วก็บอกกับทีมข่าวด้วยนะคะอายุสิบสองอะค่ะ
น้องก็บอกว่าหนูสัญญานะว่าหนูจะเป็นเด็กดี
หนูจะตั้งใจเรียนหนูจะดูแลน้องอีกสองคนให้ดีที่สุดค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางฝั่งครอบครัวของนางสาว
ของนางริลพัฒน์นะฮะหรือว่าปุ้มนะครับ
ทางคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวก็ไปรับศพนะฮะ
ไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะฮะ
แล้วนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด อเนกดิษฐารามที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ
มีญาติมีเพื่อนสนิทที่ทำงานด้วยนะครับเพื่อนสนิทสมัยเรียนหนังสือด้วย
ก็มาร่วมพิธีรดน้ำศพ แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
พ่อของนางสาวริลพัฒน์ นี่ฮะช่วงรดน้ำศพก็นั่งกอดร่างไร้วิญญาณของลูกสาวนะครับ
มีเพื่อนสมัยมัธยมเนี่ยมาช่วยกันแต่งหน้าให้นะฮะ

ปุ้มเนี่ยเขาเป็นคนรักสวยรักงาม คือวันนี้เขาไม่อยู่แล้วก็อยากมาทำให้เพื่อน
มาแต่งหน้าให้เพื่อนเพื่อนจะได้สวยเหมือนทุกวันตอนที่มีชีวิตอยู่นะครับ
คือทางครอบครัวของนางสาวริลพัฒน์ให้ข้อมูลนะครับ
ยืนยันอย่างนี้ฮะบอกว่า
แล้วก็มีลูกด้วยกันสามคนแต่ว่าสุดท้ายมาหย่าร้างกัน
เลิกกันไปสามเดือนแล้วนะก่อนที่ปุ้มถึงจะเปิดใจคบหาแฟนใหม่
แฟนใหม่เนี่ยเพิ่งคบกันได้หนึ่งเดือน ไม่ใช่สามเดือนเหมือนกับกระแสข่าวที่บอกมาว่า
มาแอบคบซ้อนแอบคบกับแฟนของ เพื่อนของสามีไม่ใช่เขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันเพราะว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้ว
ญาติญาติเพื่อนฝากชี้แจงนะครับ
ทีนี้เนี่ย ตอนที่ได้เลิกกันไปหย่ากับทางในเอิร์ธเนี่ย
ก็ตกลงเลิกราแยกกันอยู่ด้วยดีนะฮะ
ทั้งสองคนก็จะทำหน้าที่พ่อกับแม่
ญาติสองฝ่ายก็ผลัดกันพาหลานไปเลี้ยง
สลับกันดูแลก็มีนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อนสนิทสมัยมัธยมนะฮะ ของ คุณปุ้มนะครับ
เปิดใจกับเรานะครับบอกว่า ทางปุ้มเนี่ยได้โทรหาเมื่อสามวันก่อน
ก่อนจะเกิดเหตุ ชวนเพื่อนในกลุ่มสมัยมัธยมไปเที่ยวสังสรรค์กัน
แต่วันนั้นเธอไม่ได้ออกไปเที่ยวด้วยก็เลยปฏิเสธไป
แล้วปุ้มก็ยังเล่าบอกว่าเออตอนนี้เลิกกับสามีเก่าไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็มีชีวิตใหม่แล้ว ค่ะ
ชีวิตใหม่ก็ถือว่าดีขึ้น ซึ่งเธอก็ยินดีด้วยตอนนั้นนะฮะที่คุยกัน
แต่ก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนจะต้องมาจบชีวิต
จากการกระทำของอดีตสามีตอนแรกที่รู้ข่าวเนี่ย
เธอบอกเธอไม่เชื่อเลยว่าจะเป็นเรื่องจริงนะฮะ แต่พอเป็นเรื่องจริงก็แบบโอ้โห
มันโหดเยี่ยมรุนแรงเกินไปหรือเปล่าเพราะยังไงซะก็ถือว่าก็เลิกกันไปแล้ว ค่ะ
ก็ควรจะทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีช่วยกันดูแลลูกไม่ควรมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
แต่ก็อย่างว่าแล้วฮะเพื่อนของคุณปุ้มบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคน
นะ หรือว่าจะสามคนก็แล้วแต่ไม่มีใครรู้ความจริงนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทั้งหมด

ชีวิตเขาแบบตอนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เขามีชีวิตใหม่ที่ดีแล้ว
มีแฟนใหม่ที่ดีหนูก็บอกว่าเออหนูดีใจกับเขาด้วย
เคยบ่นหรือพูดอะไรให้เราฟังไหม?
บ่นค่ะเขาก็โดนทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือแฟนเก่าเขาขี้หึงเหรอคะ?

จนเพื่อนนี่ก็ไม่กล้าไปแบบยุ่งเท่าไหร่

ไอ พี หนูก็เฮ้ยใช่จริงเหรออะไรอย่างนี้

โทรตกใจอะค่ะหนูไม่คิดว่าสามีเก่าเขาจะ มาทำร้ายเขาแบบ ขนาดนี้ค่ะ

สงสารเพื่อนแล้วก็สงสารลูกเขา
สงสารลูกเขาทำอะไรเขาไม่คิดถึงลูกอะพี่
คดีนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ

เพราะว่าผู้ก่อเหตุเสียชีวิตไปแล้ว
ทีนี้ก็ต้องรอคุยกับคนที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ

ภาพวงจรปิดพยานในเหตุการณ์ก็ชัดเจนหมดนะฮะ